มีแม่ม่ายสาวคนหนึ่งเธออายุสามสิบเจ็ดปีถูกจ่อยิงเข้าที่ศีรษะ
เสียชีวิตกลางสวนยางพาราเลยนะคะ
ครอบครัวเองก็ยังงงอยู่ว่าใครจะเป็นคนก่อเหตุ
เพราะเธอเองเนี่ยไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใครเลย
แต่การถูกฆ่าแบบนี้คือมันโหดเยี่ยมมากเพราะมันเจาะเข้าที่ศีรษะเลย
ตำรวจสภเขาพนมค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตในสวนยางพารา
พื้นที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะคะ
ผู้ตายเนี่ยชื่อปิ่นมณีสมศักดิ์อายุสามสิบเจ็ดปี
สภาพคือเธอถูกจ่อยิงเข้าที่กกหูขวาทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด
แล้วว่าถูกเจาะยิงจากข้างหลังหรือเปล่า
มีรูกระสุนปืนที่แขนขวาอีกนัดหนึ่งด้วยนะคะ
ใกล้กันมีกระสอบปุ๋ยใส่อุปกรณ์ทำสวนแล้วก็หน่อไม้ตกอยู่
ห่างไปประมาณสิบเมตรมีบุหรี่ใหม่หนึ่งมวลที่ยังไม่ได้ถูกจุดสูบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุบอกว่าประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่ง
ผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาที่สวนทุเรียนที่อยู่ติดกับสวนยาง
ระหว่างนั้นคงจะมีคนร้ายดักซุ่มอยู่ที่ขนำ
ก็เดินเข้าไปพูดคุยกับผู้ตายอยู่พักหนึ่ง
แล้วเอาปืนเจาะยิงประมาณสี่ถึงห้านัด
ขณะที่ผู้ตายยืนคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
ทำให้เธอเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุแล้วคนร้ายก็หลบหนีไป
มาช่วงเย็นค่ะหลานชายคนตายวัยสิบสามปี
เข้ามาหาผู้ตายที่สวนก็เจอผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่แล้วนะคะ
เบื้องต้นตำรวจเข้าว่าคนร้ายเนี่ยต้องรู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี
เพราะผู้ตายต้องเข้ามาดูแลสวนทุเรียนที่อยู่ใกล้กับสวนยางเกิดเหตุทุกวัน
ด้านแม่ของคนตายก็บอกนะคะว่าลูกสาวเนี่ยเคยมีสามีมา

ตอนนี้ก็เป็นโสดอยู่กับแม่แล้วก็หลานชายวัยสิบสามปี
ปกติลูกสาวจะเข้ามาทำสวนเป็นประจำ
พอตกเย็นเนี่ยเห็นผิดสังเกตเพราะว่าลูกไม่กลับบ้านสักที
โทรตามก็ไม่มีคนรับเลยให้หลานชายไปตามถึงได้เห็นว่าลูกถูกยิงแล้วอะค่ะ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่นะคะ

ไปเจอกล้องบ้านหลังนึงที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุค่ะ
ในกล้องตัวนี้เนี่ยมันจะมีเสียงหมาเห่าดังหลายครั้ง

ตามมาด้วยเสียงของผู้ตายตะโกนเรียกแม่หนึ่งครั้งแล้วก็พ่อหนึ่งครั้ง
จากนั้นแค่แป๊บเดียวเสียงปืนดังรัวขึ้นมาสี่นัด

แต่ถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกไม่มีใครเห็นเลยจริงว่าคนร้ายเป็นใครแล้ววิ่งไปทางไหน
อีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดอีกมุมนะคะ
ซึ่งเป็นบ้านอีกหลังที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเหมือนกันค่ะ
ก็จะได้ยินเสียงหมาเห่าหลายครั้งแล้วก็เสียงคนเรียกแม่พ่อแล้วก็เสียงปืนค่ะ
นี่มุมนี้ก็คือจะเห็นหมาเห่าแล้วเหมือนหมาดูเหตุการณ์อยู่อะ
แต่แหมมันถ้ามันบอกเราได้มันคงบอกได้จริงว่าคนร้ายคือใครหน้าตาแบบไหนนะคะ
เราส่งคุณสุชาดาไปที่จุดเกิดเหตุนะคะที่เป็นขนำกลางป่าจุดที่ผู้ตายถูกยิง
ถามนายมนตรีลุงของผู้ตายเขาบอกว่าปกติหลานสาวจะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาที่สวนทุเรียนทุกวัน
ก็คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่รู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ ถ้าถาม
ว่าคนก่อเหตุเป็นใครเนี่ยลุงก็บอกไม่รู้จริงๆอะ ถ้าจะให้พูดถึงสามีเก่าที่เลิกรากันไปเป็นสิบปีแล้วเนี่ย ล่าสุดเห็นว่าเพิ่งถูกจับติดคุกไปเองเพราะมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช่ไหมแต่ถ้าอยู่ในคุกมันก็คงจะไม่ใช่อะ
นึกไม่ออกจริงเลยว่าใครจะมาก่อเหตุแบบนี้
มามันจะดังปั้งปั้งมันเนี่ย เด็กสื่อลูกบอลได้มาจุดกับมันนี่ อืม เออไม่รู้ว่าถ้ามองในมุมที่ว่าแค้นแฟนแล้วมายิงเมียอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหม มีมีตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ไว้บ้างไหม ไม่มีไม่มี
เราไปคุยกับนายยันนะคะลูกพี่ลูกน้องผู้ตายก็บอกว่าถ้าจะถามว่าเขามีปัญหาทะเลาะอะไรกับใครไหมเนี่ย
เอ้าเท่าที่นึกได้เนี่ยเจ็ดมิถุนายนต้นเดือนที่ผ่านมา
ผู้ตายมีปากเสียงกับหลานของผู้ตายคนนึงเพราะว่ามีสวนทุเรียนอยู่ใกล้
แต่ก็มันก็ไม่น่าจะถึงขั้นต้องยิงกันหรือเปล่าเพราะว่าก็เคลียร์ใจกันจบไปแล้วและอีกอย่างก็เป็นญาติกันด้วย
ได้ข้อมูลมาตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบแล้วค่ะก็ไปที่บ้านของหลานผู้ตายที่ว่าเคยทะเลาะกันเมื่อต้นเดือนนะคะ ครับ
ก็ไปตรวจค้นในบ้านพักเอารองเท้าเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้แล้วของของหลานผู้ตายแล้วก็สามีไปตรวจสอบ
รวมถึงรถกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้านก็มีการเก็บรายนิ้วมือแฝงที่ติดอยู่บนรถไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ด้วยว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหมค่ะ
คุณสุชาดาก็ได้คุยกับหลานคนนี้ที่ว่าเคยมีเหตุทะเลาะกันกับผู้ตายเธอบอกก็ทะเลาะกันจริงแต่มันจบไปแล้ว
เป็นเรื่องญาติพี่น้องที่ไม่พอใจกันก็เลยด่ากันแค่นั้นแหละไม่ได้ผูกใจเจ็บจะต้องมาฆ่ามาแกล้งมาแค้นกัน
เอาจริง ๆ อะ คนที่ขู่จะฆ่าจะฆ่าเนี่ยไม่ใช่ฝั่งเธอนะ ฝั่งผู้ตายเคยขู่เธอบอกจะเอาปืนมายิง
ก็เลยเหมือนกับพูดจารุนแรงใส่กันแค่นั้นเอง เธอยืนยันว่าเธอและครอบครัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของนางสาวปิ่นมณีแน่นอน ครับ
สามีเธอก็ไม่น่าจะเกี่ยวเพราะไม่แทบจะไม่เคยคุยกันเลยด้วยซ้ำ
ก็มาทะเลาะกันแค่สักห้านาทีสิบนาทีแค่นั้นก็ไปค่ะ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะไปเอาเรื่องเอาความอะไรกัน

ติค่ะ อ่าวัน แล้วทางนู้นเขาดูเอาเรื่องไหมล่ะหรือว่าไง
ก็แค่เขามีพูดว่า เดี๋ยวเหมือนประมาณว่าเดี๋ยวกูจะเอาปืนมายิงมึงหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือพอเป็นแบบนี้ตำรวจก็ทำงานหนักแล้วค่ะเพราะไม่รู้จริงๆว่าปมเหตุจะมาจากอะไรได้บ้าง
แต่จากเบื้องต้นที่ตรวจสอบประวัติของผู้ตายไปเนี่ยผู้ตายเองก็มีประวัติเสพยาเสพติด
อดีตสามีก็เป็นพ่อค้ายาเสพติดในพื้นที่แล้วถูกจับติดคุกจริงด้วยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจนำตัวญาติใกล้ชิดสองคนไปตรวจเขม่าวดินปืน
แล้วก็ตั้งปมสังหารเอาไว้สี่ประเด็นด้วยกัน
ประเด็นแรกคือเรื่องชู้สาวเพราะว่าผู้ตายเป็นแม่ม่ายอาจจะมีผู้ชายมาติดพันธุ์
ประเด็นที่สองคือทะเลาะกันในเครือญาติ
ประเด็นที่สามคือปมขัดแย้งมรดกที่ดินสวนทุเรียน
และประเด็นที่สี่คือปมยาเสพติดค่ะ
ก็เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่ทำงานกันก่อน